ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ
ครอบครัวรวมทั้งเยาวชนในบ้านครูน้อยพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือด้วยครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
เปิดเผยว่าบ้านครูน้อยได้ขอจดทะเบียนเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกับกรมประชาสงเคราะห์เมื่อปี สองพันห้า
โดยใช้บ้านที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ดำเนินกิจการรับเลี้ยงเด็กชายและหญิงประเภทไปกลับ

ปัจจุบันบ้านครูน้อยไม่ได้รับการต่ออายุใบอนุญาตจัดตั้งสถานรับเลี้ยงเด็ก
แต่ครูน้อยยังให้ความช่วยเหลือเด็กและครอบครัวยากจนด้วยเงินบริจาคอย่างต่อเนื่องครับ
หลังจากที่วันนี้บ้านครูน้อยได้ยุติการดำเนินกิจการทำให้เกิดผลกระทบกับกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เยาวชนจำนวนทั้งหมด หกสิบสี่ คนจาก สามสิบห้า ครอบครัว
ซึ่งในจำนวนนี้มีคนพิการ แปด คนครับ
โดยหลังจากกระทรวงพมได้ทำการสำรวจนะครับ
พบว่าแต่ละครอบครัวของเด็กและเยาวชนนั้นในความอุปการะของครูน้อยมีสภาพปัญหาต่าง
ซึ่งทางกระทรวงพมเองก็จะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือด้านต่างๆทั้งระยะสั้นและระยะยาวต่อไปครับ
ในส่วนนี้เรามีกรม เกี่ยวดูเรื่องของเด็กเยาวชนโดยตรงนะฮะ
ก็จะมาดูคงจะดูเป็นเคสเคสเป็นอะไรไปว่า
ในศักยภาพของ ครอบครัวเนี่ยมีมีอย่างไรนะครับ
หรือว่าจะถ้ายังไม่สามารถดูแลได้

คือเรามีสถานสงเคราะห์นะครับ
เพื่อไปดูแลนะครับอยู่
ขณะที่ทางด้านของนางนวลน้อย
กุลหรือครูน้อยก็บอกว่ารู้สึกใจหายครับ

เพราะตลอด สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาได้ทำงานเพื่อเด็กมาตลอด

ตัดสินใจยุติบทบาทบ้านครูน้อย
จากนี้ก็จะเก็บของไปอยู่กับลูก

พื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา

เพื่อนำเงินไปใช้หนี้สินที่เหลืออีกประมาณแปดแสนบาทครับ